เมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงสองทุ่มที่จังหวัดสระบุรี
เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักผู้พิพากษาศาลค่ะ
ผู้พิพากษาเป็นฝ่ายหญิงก็คือเป็นภรรยานะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็เข้าไป
ไม่ว่าจะเป็นรถพยาบาลรถดับเพลิงพอเข้าไปถึงค่ะ
ดับไฟได้แล้วขึ้นไปดูชั้นสองของบ้าน
สามีของผู้พิพากษาสำลักควัน
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ
เสียชีวิตขณะที่นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
และจุดที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างลำบากเพราะดันไปอยู่ใกล้
จุดที่มีการจัดงานของดีสระบุรีและงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
อุ้ยคนก็เยอะเลยสิมางานกาชาด
จุดนั้นเขาปิดถนนบางส่วนคนสัญจรไปมาก็เยอะ
ทำให้รถดับเพลิงรถกู้ชีพเข้าถึงบ้านหลังเกิดเหตุได้อย่างล่าช้าค่ะ
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะช่วงสองทุ่มเนี่ย
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนสองสองชั้นต้นเพลิงอยู่ที่ห้องนอนชั้นสองของบ้าน
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนั้นค่ะฉีดน้ำเข้าไปเลยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง
ควบคุมเพลิงไว้ได้ หลังเกิดเหตุเข้าไปตรวจสอบด้านในซิ
ไปพบนายแพทย์รุษชัยชิตเป็นนายแพทย์โรงพยาบาลเกษมราชสระบุรี
เป็นสามีของเจ้าของบ้านนอนหมดสติอยู่ในห้องชั้นสองของบ้านนี่แหละ
ค่ะโอ้ยตอนแรกที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปนะ
เขาบอกว่าควันมันขโมงเลยคุณสุภาษารา
แล้วมองไม่เห็นด้วยว่ามีคนอยู่ในบ้านจนเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเท้าไปเตะ
พอไปเตะปุ๊บอ้าวนี่คือร่างคนนอนหมดสตินี่คนนี่

และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
นี่เป็นช่วงที่นำร่างของนายแพทย์ท่านนี้ออกมาเนี่ยนะคะ
ส่วนผู้พิพากษาสารจังหวัดสระบุรี
ก็คือนางวันทิมาโสมานันพันรยา

หนีออกมาจากบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าขณะเกิดเหตุผู้เสียชีวิตและพันรยา
ซึ่งเป็นผู้พิพากษาเนี่ยนะได้กลิ่นเหม็นไหม้
มาจากชั้นสองของบ้านรีบขึ้นไปดูเลยค่ะ
ไปเจอควันควันจำนวนมากออกมาจากห้องนอน
ผู้เสียชีวิตก็เลยให้พันรยาออกไปด้านนอกก่อน

ตัวเองเนี่ยคว้าถังดับเพลิงสองถังวิ่งสวนควันขึ้นไปเลยที่ชั้นสอง
พยายามดับไฟด้วยตัวเองแต่ช่วงเวลานั้นคาดว่า
น่าจะมีกลุ่มควันจำนวนมากในห้องต้นเพลิงนะ
ตัวเองก็เลยหนีไปอยู่ห้องซึ่งอยู่ติดกัน
และสำลักควันจนหมดสติฟังเสียงเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนี้ตำรวจสพเมืองสระบุรี
ก็จะสอบปากคำผู้พิพากษาสารจังหวัดสระบุรี
ก็คือนางวันที่มาภรรยาผู้เสียชีวิตพร้อม
เจ้าหน้าที่พอถอค่ะจะเข้าเก็บหลักฐานในห้องต้นเพลิง
เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ